ไปดูชีวิตของน้องสองคนนี้ที่พ่อกับย่าเสียในระยะเวลาเจ็ดวัน
แล้วก็มีคนเข้าไปบริจาคให้น้องเนี่ยโอ้โหยอดเกือบเจ็ดล้านบาทนะครับ
ซึ่งน้องทั้งสองคนก็บอกว่าพอแล้วพอแล้วสำหรับที่จะไปใช้หนี้
แล้วก็เลี้ยงดูหนูจนกระทั่งโตเป็นผู้ใหญ่นะครับแล้วก็เพียงพอแล้วสำหรับทุนการศึกษา
เมื่อช่วงสายของเมื่อวานครับนางทวีบางลาดผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
นางดารัฐถาวรสมาชิกอบตที่มีชื่อเปิดบัญชีร่วมกับเด็กชายนัทวุฒิกล้าหาร
แล้วก็ เด็กหญิงนัทวัน ฮิริโอนะครับน้องผู้ชายชื่อชื่อเน็ตนะ
แล้วน้องผู้หญิงชื่อมะนาวไปปรับสมุดบัญชีเพราะว่ามียอดเงินบริจาคเข้ามา
มากกว่า หกล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทครับ
บอกว่านี่ถ้าไม่ปิดนะสิบล้านก็ถึงนะสองพี่น้องก็ตกลงกันว่าพอแล้วครับ
พอแล้วโอ้น่ารักมากลูกขอปิดรับบริจาคเพราะว่าเพียงพอต่อทุนการศึกษา
แล้วก็กับการใช้ไปจนโตแล้ว จากนั้นก็ไปที่ธนาคารธกส.
ไปทำไมน่ะทกศ ไปใช้หนี้ครับ ไปใช้หนี้ให้คุณพ่อที่เสียไป
แชล่มกล้าหารคือคุณพ่อติดหนี้อยู่สี่แสน
ดอกเบี้ยอีกแสนห้านะครับรวมเป็นห้าแสนหกนะครับ
แล้วก็ยังมีหนี้กองทุนหมู่บ้านอีกสี่แสนกว่าบาทขออภัยครับสี่หมื่นกว่าบาทนะครับ
ซึ่งทั้งสองคนก็ขอใช้หนี้แทนพ่อเพื่อให้พ่อตายตาหลับหมดหนี้หมดห่วง
โอ้เยี่ยมมากหลังจากนั้นไปไหนนี่ฮะสิ่งที่ไม่เคยมีเหมือนและเท่าเพื่อนคนอื่น
เครื่องเขียนเหรอ เออชุดนักเรียนเครื่องเขียนอะไรพวกนี้ดอม
ไปที่ตลาดพรานกระต่ายครับไปซื้อเสื้อผ้าชุดนักเรียนชุดลูกเสือเนธนารี
อุปกรณ์เรียนที่เคยขาดแคลนซื้อมาจนครบนะฮะกระเป๋านักเรียนด้วยนะ
โอ้โหสองพี่น้องดีใจใหญ่เลยแล้วบอกว่าโอ๊ยจะมีของใหม่ไปโรงเรียนแล้วเด็กอะเนาะคุณผู้ชมนะ
นะเวลาเราได้เสื้อผ้าใหม่ตอนเด็กโอ้โหใส่แล้วดีใจนะครับ
น้องบอกจะตั้งใจเรียนแล้วจะไปโรงเรียนทุกวันไม่ขาดเรียนอีกแล้วนะครับ
ทำความดีให้สมกับที่ประชาชนที่เขาบริจาคเงินให้หนูทั้งสองคนนะลูกนะ